หนุ่มคนนี้งงเลยครับขับรถอยู่ดีเจอเบนท์อีกคันหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
สายไปสายมาแล้วปาดด้วยนะ ปาดหน้ารถเขาปาดคันอื่นไปด้วยครับ เออ
มันปาดมาเลย แล้วก็เบรกใส่เรา รถเราไม่มีกล้องด้วย มีตอนนี้มีละ ไม่ไม่มีแต่แรก กรุงเทพมหานครรถเบนซ์ นะนะนะนะนะนะ นี่แหละครับ ปาดปุ๊บแล้วตั้งใจเบรกกะให้มาชนท้ายครับ ครับ
คนที่เอามาโพสต์ไว้เนี่ยมีแค ปชั่นว่าขับเบนซ์จะขับกวนยังไงก็ได้กรุงเทพมหานคร
ตั้งแต่บนทางด่วนวิ่งเลนขวาเบียดมาเกือบชนแล้วก็ทำแบบนี้เธอเป็นอะไรของเธอ
เจ้าของคลิปเขาถามนะ คนที่ถ่ายไว้ชื่อว่าคุณพงศิษฐ์ก้านชูช่อครับเล่าให้ฟังว่า
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวเขาไปเที่ยวชนบุรีกันขากลับคนขับเนี่ยเป็นน้องเขย
ก็ขับมาเลนกลางตามปกติเลยนะคุณผู้ชมฮะ จนกระทั่ง ถูกรถเบนซ์ที่เห็นเนี่ย ค่ะ
พอลงด่วนมาที่ถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าบางแค ยังไม่เลิกครับ
เบ้นคันนี้ขับตามมาหาเรื่องอยู่แล้วรถคันนี้ไม่ได้ปาดแค่รถเขา
ก่อนหน้านี้นี่คือ เขาขับตามหลังเรามาหรือว่ามาเจอกันตรงนั้นหรืออะไรยังไงไหมคะ
ถ้าที่ผมจำได้ก็คือแค่ที่ผมเห็นตรงนั้นเองแค่ว่าเขามาเบียดเกือบจะชน
แสดงว่าก่อนนั้นเนี้ยเราไม่ได้ขับปาดเขามาก่อน ไม่นะครับเพราะเขาอยู่ข้างหน้า
เราไม่น่าจะไปปาดเขาได้ น่าจะเพิ่งจะมาใกล้กับเขาแล้วเขาก็มาเบียดเราครับ
แล้วนอกจากคันเราที่โดนเนี่ยคันอื่นโดนด้วยไหม โดนครับเขาปาดเกือบทุกคันเลยครับ
เพื่อที่แล้วพอเราเหมือนว่าขับเลยเขามาแล้วอะเหมือนเขากำลังตามหาเรา
พอเขาจะเจอเราผมก็มองข้างหลังคือเขาปาดทุกคันมาเลย
เพื่อที่จะมาปาดเราข้างหน้าแล้วก็มาเบรกใส่เราเพื่อจะให้เราชนเขา
คุณผู้ชมเห็นเบ้นคันนี้ขับปาดไปปาดมาอาจจะสันนิษฐานว่าผู้ชายหรือเปล่า
ผู้ชายคึกขนองผู้ชายอยากจะกวนบาทาใครหรือเปล่า
ปรากฏว่าเหมือนจะเป็นคนขับผู้หญิงนะครับ เหรอ?
สังเกตจากมือที่ยกขึ้นมาถ่ายรูปอะคุณผู้ชมฮะ มันจะมีจังหวะหนึ่งเนี่ยเห็นเหมือนว่าเป็นมือผู้หญิงครับ อ๋อเหรอ
หลังจากนั้นรถเบนท์เนี่ยก็เลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันไป แต่รถเจ้าของคลิปนี่เนี่ยจังหวะที่ยื่นมือมาโอ้อาจจะดูยากซะหน่อยนะ
ภาพมันมืดด้วย เออมันมืดด้วยนะฮะ
แต่พอรถเบ้นเนี่ยเลี้ยวเข้าปั๊มไปเจ้าของคลิปไม่ได้ขับตามไปครับ
ไม่อยากมีปัญหาแล้วเพราะว่ารถเขาก็มีทั้งเด็กทั้งคนชะลาด้วย
เพราะอย่างที่บอกไปเพิ่งไปเที่ยวต่างจังหวัดกันมา
อย่างไรก็ตามถ้าคนขับรถเบ้นคันสีดำคันนี้ดูข่าวนี้อยู่นะ
แล้วอยากจะชี้แจงว่าเฮ้ยก่อนอันนี้เหตุการณ์มันมีมากกว่านี้นะ
หรือมีอะไรที่พวกเรายังไม่รู้ชี้แจงได้นะครับ
ดีนะ เพราะว่าเราจะได้รู้อีกมุมหนึ่งด้วย ใช่ครับครับ